มามันเป็นอีกหนึ่งภัยของคนกรุงเหมือนกันคุณผู้ชม
มีสาวประเภทสองคนหนึ่งเธอก็เดินไปบนถนน
จู่คนเร่ร่อนปรีเข้ามาชกหน้าเลย
แต่ด้วยความเป็นสาวประเภทสองก็เลยไม่ยอม
คุณผู้ชมคนที่สลบกลายเป็นคนเร่ร่อนคนนั้นนะ

นายพอแล้ว นี่คือไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงก็จริงคุณผู้ชมแต่แบบนี้มันเป็นภัยสังคมจริงนะ
ใช่ใช่แต่สุดท้ายชายไม่ได้ร่อนคนนี้สลบไปกับพื้นเลยเพราะหลายคนอะ
รุมเขานะฮะผมเห็นด้วยกับกับเพื่อนของสาวประเภทสอง
ที่ตะโกนบอกนะพอแล้วพอแล้ว เพราะว่าเขาเขาก็โดนไปเยอะเหมือนกัน นายนายนายพอแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นพี่วินเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ก็เรียกได้ว่าตะลุมบอลกันอยู่กลางถนนนะฮะแล้วนี่คือใจกลางกรุงเทพอะ
นะครับโอ้โหสะบักสะบอมเหมือนกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ทั้งสาวประเภทสองนะฮะทั้งคนที่อยู่ตรงนั้นก็ลากตัวชายไม่ได้ร่อน
คนนี้ทั้งเตะทั้งต่อยด้วยความโมโหอีกหลายคนก็ช่วยกันรุม
สุดท้ายชายเร่ร่อนลงไปกองกับพื้นครับ
นะฮะทีนี้อ้าวที่มาที่ไปเป็นยังไงได้ข้อมูลจากผู้เสียหาย
เธอเป็นสาวประเภทสองเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้ชุดครีมเนี่ยนะฮะ
อ่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ในคลิปเนี้ยผู้ชายไม่ได้ร่อนคนนี้
ชกหน้าเขาก่อนค่ะนะฮะเขาเนี่ยไปเจอตอนวันที่สิบ
พฤศจิกายนตอนตีสี่เขาเดินอยู่ริมถนนย่านอโศกนะฮะ
กำลังจะเรียกแท็กซี่กลับบ้านปรากฏผู้ชายคนนี้อายุสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
นะครับมาชกหน้าอย่างแรงเขาบอกทั้งเจ็บทั้งโมโห
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วย เออทั้งโกรธสุดท้ายปรีเข้าไปแหม่
เพื่อนเพื่อนช่วยกันช่วยกันตามมาจนมันชุลมุนในคลิปเนี่ยนะฮะ
พลเมืองดีเห็นก็ไปช่วยพี่วินก็ไปช่วยสุดท้ายคุณผู้ชมนะฮะ
พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยแต่ทำอะไรไม่ได้
ก็ต้องยอมปล่อยชายไม่ได้ร่อนคนนี้ไปแล้วณจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งความแต่อย่างใดนะฮะ
ทีนี้ชายไม่ได้ร่อนคนนี้เป็นใคร นะได้ข้อมูลจากคนแถวแถวแถวย่านอโศกเนี่ย
โอ๊ยเขาอยู่แถวนี้แหละเขาชอบเดินแล้วที่สำคัญไปทำร้ายชาวบ้านหลายครั้ง
เห็นใครก็เข้าไปต่อยเขาบางครั้งถือไม้เดินไปเดินมาชาวบ้านก็ตกออกตกใจ
ถึงว่าพี่วินร่วมด้วยช่วยกัน อ่าน่าจะทำบ่อยแล้วล่ะนะฮะ
ทีนี้ผู้เสียหายคือสาวประเภทสองฝากบอกเอายังไงดีอะ
หน่วยงานไหนต้องต้องต้องช่วยกับผู้ชายคนนี้เอาเขาไปบำบัดได้ไหม ค่ะ
ตำรวจไหมหรือยังไงต้องหน่วยงานเป็นพมไหมหรืออย่างไรนะฮะ
ก่อนที่เขาจะไปทำร้ายใครมากกว่าการเดินไปชกหน้า นี่ที่เขาไม่มีอาวุธนะ
แล้วถ้าวันหนึ่งที่เขามีอาวุธแล้วถืออะไรขึ้นมาแล้วถ้าไม่ได้เจอกับสาวประเภทสองคนนี้
ถ้าไปเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่เด็กหรือคนชะลามันอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้นะ

เขาไปปี่ต่อยหน้าผู้หญิงทำยังไงนะฮะ
ฝากฝากตำรวจในพื้นที่นะฮะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูหน่อย
ว่าจะทำอย่างไรกับชายไม่ได้ร่อนคนนี้ แต่เอาจริงจริงนะ
ดิฉันอยู่แถวอโศกดิฉันเจอบ่อยไม่ใช่คนนี้นะ
มีหลายคนนะชายเร่ร่อนแถวอโศกเนี่ยฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลด้วย
ฉันยกให้ฉายาเลยแข้งขวาสลาตันเมื่อกี้ปั๊บเขาให้แบบนี้
ใครมีประสบการณ์เรื่องของการไปเจอชายเร่ร่อนหรือว่าคนเร่ร่อนแบบนี้
ส่งมาแชร์หน้าจอได้นะครับ ใช่มันมีข่าวหลายข่าวนะที่เราอ่านอะ
ที่ไปอยู่บนสะพานลอยเอามีดไปแทงเขาบ้างอะไรบ้างอันตรายมากนะคะใช่